ในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทุกคะแนนเสียงล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ
ปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกพักใดพักหนึ่ง
ก็คือความคิด ซึ่งช่วงอายุเป็นปัจจัยหนึ่ง
ที่ทำให้คนมีความเหมือนกันหรือต่างกัน
ในเรื่องของความคิดและพฤติกรรมทางการเมือง
ข้อมูลจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งได้ประกาศจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักร

พบว่าประชากรไทยมีประมาณ หกสิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น คน
แบ่งเป็นผู้หญิง สามสิบสามล้านเจ็ดแสนคน
และเป็นผู้ชาย สามสิบสองล้านสี่แสนคน
แต่หากพิจารณาจำนวนประชากรทั้งหมดตามช่วงวัย
โดยเฉพาะช่วงอายุที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
กลุ่มประชาชนช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไป
มีจำนวนมากที่สุดประมาณ สิบล้านเก้าแสนคน
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นในช่วงระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปี

มีรวมกันมากกว่า สิบ ล้านคน
จากภาพรวมจะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านคนตามกลุ่มวัยต่างๆ
แน่นอนว่าถ้าพักการเมืองใด

นั่นย่อมหมายถึงตัวเลขสอสอ
ที่สามารถจะพลิกผันให้พักการเมืองนั้น
ประสบความสำเร็จในสนามเลือกตั้งครั้งนี้ได้